สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ อาหารติดคออยู่ไม่ ให้เยอะ อ่า
มีผู้ชมว่าพิธีกรมืออาชีพ ยัดซาลาเปามัมมัมมัมมัมมัมแบบ ไม่ใช่เพราะว่าน้องพีอาร์เขามาวันนี้ไง
เขาก็ต้องแบบเก็บภาพใช่ไหมเราก็บอกว่าปกติเนี่ยเวลาเข้าข่าวของเราเนี่ย
ทุกคนมาเนี่ยมาก่อนเวลาอยู่แล้ว
แต่ว่าทุกครั้งเนี่ยคือแม่มดเขาเป็นพิธีกรมืออาชีพเขาจะรู้เวลาว่าเป๊ะ
จังหวะนั่ง เออ จังหวะนั่งนี่คือกำลังจะเข้ารายการสวัสดีค่ะพอดีเลยอะ
ถูกแล้วไม่เมยติดเรียบร้อย เห็นไหม
พี่ทำรายการสดบ่อย
ยี่สิบปีเนอะ ตลอด รายการสดหมดเลยเนาะของพี่มดอะ สดหมดเลย นี่ต่อหน้าพ่อหนุ่มไม่ได้นะ
พี่หนุ่มบอกไม่ได้นะต้องเตรียมความพร้อม
มดดำครับคุณต้องมีมารยาทของการพิธีกรที่ดีนะครับอ๋อนั่นเออ

พี่หนุ่มเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าจะไปเข้าอะคุณไปเข้าหลังเคารพทงชาติเลยพี่หนุ่ม

มามาไม่ขำอะตักลงชาติไปเลย อะ
กลับมากันวันนี้มีทั้งเรื่อง
มีการเด้งตำรวจแล้วใช่ไหมฮะตำรวจทางหลวง
เพิ่มเติมมาเนอะเพราะว่าอย่างก่อนหน้านี้เนี่ย
ก็มีการสั่งการเรื่องของการตรวจสอบว่ามีตำรวจท่านไหนที่แบบเข้าไปเอี่ยวบ้าง
ตอนนี้ล่าสุดก็คือมีสั่งเด้งไปสี่สิบสองตำรวจทางหลวง
ที่ไปเอี่ยวเรื่องของสวยสติ๊กเกอร์รถบรรทุกนะคะ
ท่านก็เป็นผู้บังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
ก็มีการเปิดเผยถึงเรื่องของการลงนาม
เรียกว่าคำสั่งโยกย้ายข้าราชการตำรวจทางหลวง
ที่ต้องสงสัยนะคะว่ามีส่วนไปเกี่ยวข้องกับคดีสวยสติ๊กเกอร์รถบรรทุกท่านบอกบอกว่าคณะทำงานเนี่ยมีการ
รายชื่อทั้งหมดอะค่ะส่งไปให้ทางตำรวจทางหลวงเพื่อดำเนินการในขั้นตอนต่อไปเรียบร้อยแล้วทีนี้เนี่ยเขาบอกยืนยันว่าเป็นข้าราชการตำรวจยศตั้งแต่รองผู้กำกับการลงไปนะคะ จนไปถึงชั้นประทวนเนี่ยอืม
ประมาณสี่สิบสองนายด้วยกัน แล้วท่านบอกบอกว่ายังไม่น่าจะจบที่เท่านี้ ค่ะ
จำนวนน่าจะมีเพิ่มขึ้น อันนี้น่าจะเป็นขั้น beginner ขั้นเริ่มต้น
นี่เริ่มต้นก็สี่สิบสอง ไม่แต่ก็มันเอาจริงๆนะ
พี่ว่าเป็นพันสี่ มันหลายจังหวัด ไม่มันหลายจังหวัด
ถ้าสมมุติจะเอาแบบให้ถูกต้องอะ ใช่ถ้าไล่ทั้งหมดจริงจริง
แล้วมันไม่ได้เพิ่งมาเริ่มเขาบอกว่ามันเริ่มจริงจริง
ตั้งแต่ตอนยุคฟองสบู่แตกปีสามเก้าสี่ศูนย์น่ะ
พี่มดถ้าเป็นพันเนี่ยลองคิด สภาพนะยี่สิบ
ว่าตำรวจทั้งหมดมีเท่าไหร่ถ้ามีเป็นพัน เยอะกว่าห้าเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่แบบไม่ใช่หลักร้อยลูกมันเป็นพัน
เพราะว่าเขาบอกว่าจริงแล้วจุดเริ่มต้นเนี่ย
ลองไม่รู้ว่าลองไปหารายการเก่าของไอทีวีดูอะ
เพราะว่าตั้งแต่ตอนนั้นไอทีวี เขาเคยทำไปแล้ว ที่ เขาเปิดไว้ใช่ป่ะคะ
รู้สึกแยมถาปนีเนี่ยแหละเป็นคนเปิด
หรือมันจะมีรายการแบบว่าสักอย่างจะพูดถึง ถูก เขาเคยทำไว้อะ เรื่องเกี่ยวกับ สืบสวน สอบสวน
จริงแล้วทุกจังหวัดจังหวัดละห้าคนพอแล้ว
จังหวัดคูณไปสิ อันนี้คิดแบบน้อยนะ เท่าไหร่นะห้าคนเหรอคะ
คนคูณเจ็ดสิบเจ็ดก็สามร้อยกว่าแล้วเกือบสี่ร้อยแล้ว อืมอืม สามร้อยแปดสิบห้า
ก็เดี๋ยวรอดูว่าสุดท้ายแล้วจะไปจบที่อะไรนะคะ
ซึ่งคุณอัจฉริยะเองเขาก็มีการนำหลักฐานมายื่นให้ดำเนินคดีด้วยนะคะ
เรื่องของขบวนการรถบรรทุกน้ำมันเถื่อนแล้วก็สวยสติ๊กเกอร์เนี่ย
เอาหลักฐานมาเพิ่มเติมให้ก็คือมีการมอบหมายเรื่องของหลักฐานต่าง

เพราะว่าตัวเขาเองเขาบอกว่ามีหน้าที่ดูแลคดีทางตำรวจทางหลวง
ส่วนดำเนินการแยกกันเนี่ยมันคนละส่วนกัน
อันนี้นะคะแต่ก็ยังมีการประสานข้อมูลกันตลอดเวลา
ซึ่งทางกองบังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
ก็จะเป็นหน่วยงานหลักเลยค่ะในการสืบสวนขยายผล

ก็จะมีคำสั่งให้ใช้กำลังตำรวจอย่างเต็มที่
ในการคลี่คลายสถานการณ์เพื่อให้เป็นที่ยอมรับของประชาชน
แต่เอาจริงอย่างประชาชนที่ไม่ได้มีรถบรรทุกหรือแบบขนส่งอะไรอย่างนี้
เราก็จะไม่รู้เราก็เพิ่งมารู้ว่าอ๋อสติ๊กเกอร์เหล่านี้มันมีความหมาย
ถ้าสมมุติเราปราบไปได้จริงข้าวของค่าต้นทุนการขนส่ง
มันก็จะถูกลง ใช่ไหมฮะ
เพราะมันมีเรื่องของรถบรรทุกน้ำมันเถื่อนด้วยไง ที่คุณอัจฉริยะเองเขาบอกว่ามันหายไป ใช่
คือตอนนี้ท่านบอกว่ายังสับสนอยู่นะคะ
ก็ยังไม่มีความชัดเจนว่ารถของกลางที่ว่าเนี่ยมันไปอยู่ที่ไหน
แต่ละฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็คือยังพูดไม่ตรงกันนะคะ
แล้วก็ยังมีความไม่ชัดเจนอยู่จึงอยาก
แบบไม่อยากจะสรุปเรื่องนี้ตอนนี้
ดังนั้นก็ต้องไปตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวน

ใช่แล้วก็ต้องมีการประสานข้อมูลให้มันมีความชัดเจน
ก่อนที่จะมีแบบว่าการดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ตอนนี้เนาะเรียกได้ว่าแบบช่วงแบบว่าเปลี่ยนเปลี่ยน ถ่าย ล้างบาง
เปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนถ่ายจริง
คืออย่างไอ้สติ๊กเกอร์ที่เราพูดเนี่ยสี่สิบกว่าตั้งแต่ปีสี่สิบปีนี้ยี่สิบห้าปีเข้าไปแล้วถูกต้องไหมครับยี่สิบห้า ยี่สิบหกปีแล้ว
สติ๊กเกอร์จนมาน้ำมันเถื่อนใช่เราได้ยินข่าวน้ำมันเถื่อนกันมาตลอดนะ
น้ำมันเถื่อนมินว่ามินได้ยินตั้งแต่เด็กคำคำนี้คือได้ยินมาตั้งแต่เด็กแล้ว
แต่เอาจริงตอนเด็กเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันคือยังไงมันทำกันยังไงน้ำมันเถื่อนที่ว่าอะไรอย่างนี้

ไปเอาเข้ามาจากโอเคละรู้เอามาจากตะเข็บชายแดนแต่สมมุติเอา
เมื่อก่อนเราคิดเสมอว่าเอามาจากทางใต้ถูกต้องป่ะ
เพราะทางใต้เราไปเติมน้ำมันที่มาเลเมื่อก่อนจะรู้แต่ว่าออกจากหาดใหญ่อย่างเงี้ย
เพื่อนเป็นหาดใหญ่บอกไปเติมน้ำมันที่มาเลถูกกว่าเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ย
แต่กลายเป็นแบบอ๋อเขาขนกันมาเป็นคันเลย เป็นคอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์เลย ค่ะ
ก็คำว่าเถื่อนมันเกิดขึ้นได้ก็คือแปลว่าเจ้าหน้าที่ต้องรู้เห็นไง
ถูกป่ะคะเพราะเถื่อนแปลว่าไม่ได้เข้าตามระบบไงระบบคือข้าราชการคือเจ้าหน้าที่ถูกไหมคะ
ถ้าเถื่อนแปลว่า แหมมันจะเล็ดลอดเจ้าหน้าที่ได้ขนาดนั้นเลยจริงเหรอ?
ก็คือคนไม่ได้จ่ายภาษีน้ำมันสรรพสามิตถูกต้องไหมคะตรงนั้นเองว่า
ก็เลยต้องไปตรวจสอบเกี่ยวกับกรมสรรพสามิตนั่นแหละ ว่ามันคืออะไร
ใช่ถูก นะก็ต้องไปติดตามกันนะฮะ
วันนี้คนภูเก็ตเป็นไงกันบ้างฮะ คุณทิมพิธา นะพร้อมด้วยรังสิมันโรม โอ้โห
แล้วก็ว่าที่สอสอภูเก็ตต้องยอมรับภูเก็ตแลนด์สไลด์สีส้มทั้งทั้งจังหวัดจริงนะฮะ
ก็แน่นอนวันนี้ดูสิเขาบอกไปรอตั้งแต่คุณพิทายังไม่ถึงนะ
ซึ่งแน่นอนวันนี้คุณพิธาเขาลงไปคุณรังสิมันต์ลงว่าอ๋อเมื่อก่อนเขาเคย

เตชะถาวรเจริญสสเขตหนึ่ง
นายเฉลิมพงศ์แสงดีนะฮะ

นายทิติกันทิติพฤทธิกุล

เขาเป็นคนใส่เสื้อตามธีมมากเลยนะคะ
ไม่ก็เนี่ยเป็นเหมือนมัดย้อมแบบมัดย้อมทะเลทะเล
ไง มีคนบอกไงว่าจะให้
อยากให้ว่าที่นายกเขาใส่มัดย้อม

ก็เป็นเสื้อเหมือนเสื้อท้องถิ่นด้วย

ก็มีเป็นตารางออกมาเลยนะว่าเดี๋ยวจะลงพื้นที่ตรงไหนกันบ้าง
เรียบร้อยแล้ว คือจังหวัด แล้วก็เดี๋ยว นี้จะไปมีลำปางมีเชียงใหม่ อืม
แต่ต้องยอมรับเชียงใหม่เขาล้มช้างมาเยอะใช่
จังหวัดใหญ่อย่างอุดรอย่างนี้ อุดรเขตหนึ่งอย่างเงี้ย
ประวัติศาสตร์เลยไม่เคยมีใครล้มได้เนี่ยก็เป็นของก้าวไกลไปแล้ว
ท่านผู้ชมฮะวันนี้คนไปต้อนรับพันคนนะครับ
โดยคุณพิธาเขาขึ้นเวทีข่าวกล่าวขอบคุณพลังเสียงชาวภูเก็ต
แล้วก็ด้อมส้ม เมื่อก่อนด้อมจะใช้กับซีรีส์
ใช่ แบบไอดอลนักร้องอะไรอย่างเงี้ย กับดารา ด้อมกลับมาเป็นใช้กับนักการเมืองไปแล้ว
นะแล้วก็ด้อมส้มยศจังหวัดตอนนี้ภูเก็ตไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
พักเก้าไกรขอสัญญาว่าจะไม่ทำให้ไข่มุกเม็ดนี้ผิดหวังแน่นอน
โดยอีกเป้าหมายหนึ่งที่เร่งด่วนก็คือการเอาภูเก็ตไข่มุกในใจผมเนี่ย
เอาไข่มุกแห่งอันดามันนะฮะให้เป็นไข่มุกของโลกนะให้เร็วที่สุด นะครับ
ลองไปฟังสักนิดนึงไหมฮะอยากฟังเสียงคุณพิธาซะหน่อย

นี่คือภาพบรรยากาศนะฮะแต่หลายหลายคนก็ถามอืม
เส้นทางสู่ธรรมเนียบรัฐบาลของคุณพิธาเนี่ย

เรื่องหุ้นเหมือนจะไม่มีอะไรแล้ว

ทั้งหมดแต่เขาจะมีเรื่องใหม่แล้วไงมิ้น

เรื่องที่แบบมันยื่นบัญชีทรัพย์สินไม่ครบ

ที่บอกว่าเคยไปให้กู้ยืมใช่ไหมคะ

ตอนแรกเขาบอกเขาต้องไปถามก่อน

วันนี้ประธานกรกตแต่อย่างอย่างน้อยนะฮะ

เพราะว่าวันนี้เขาเปิดเผยถึงกรณีคำร้อง
การถือหุ้นสื่อของนายพิธาม

หัวหน้าพักเก้าไกรแล้วก็แคนดิเดตนายรัฐมนตรีว่า
มีการยื่นคำร้องมาสามคำร้อง

ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนสำนักงานกรกตพิจารณาว่าจะรับเป็นคำร้องหรือไม่
และหากรับเป็นคำร้องก็จะรับนะฮะ
เป็นความปรากฏต่อกรกตหรือเปล่า
หากรับคณะกรรมการก็จะมีการตั้งคณะกรรมการไต่สวน
มาดำเนินการสืบสวนไต่สวนแล้วก็เชิญผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยมาให้ถ้อยคำ
เมื่อถามว่าจะอย่างนี้อย่างแรกเลยอะ
เพราะคุณพิธาริมเจริญรัฐคือสสปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่งพักเก้าไกล
อย่างนี้จะประกาศรับรองไปก่อนไหม

ว่าคุณพิธาริมเจริญรัฐคือสอสอก่อนไหมอืมเขาบอกว่าจริงจริง
แล้วเนี่ยการรับรองนายพิธาเป็นสอสอก่อนหรือไม่เนี่ยวันนี้
กกตเขาก็บอกเลยฮะยังพูดอย่างนั้นไม่ได้ว่าจะไม่รับ
รองนะแต่เวลานี้อยู่ที่ว่าเราจะรับคำร้องเรื่องนี้
ไว้พิจารณาหรือไม่และถึงแม้ว่าจะรับคำร้องไว้พิจารณา
แล้วก็จะมีการตั้งคณะกรรมการไต่สวนก็ต้องให้ความเป็น
ธรรมกับคุณพิธาเหมือนกัน เมื่อถามว่าคุณพิธาเนี่ย เป็น
คนเซ็นเซ็นรับรองสอสอทั้งหมดของพักเก้าไกรที่เคย
อธิบายให้ฟังไปว่าสมมุติวันนี้อะสมมุติพี่เปิดพรรค
การเมือง เมย์มาสมัครพี่ก็ต้องเป็นคนเซ็นรับรอง
ค่ะ แต่คนนี้ถ้าคนที่เซ็นรับรองอะไม่ถูกถูกต้อง
ไหมฮะค่ะจะมีผลหรือเปล่า อันนี้ก็ที่ ที่คุณ โดนทั้งหมด
เรืองไกรบอกเอาไว้ว่ามีผลเขาพูดว่ามีผล เพราะว่า
ถือว่าในเมื่อคุณให้คนที่ไม่มีคุณสมบัติมาเซ็น
รับรองแบบนั้นอะมันไม่ได้ ก็อาจจะอยู่ที่กกตวินิจฉัยอยู่ดีนะ ใช่ ตีความ ใช้
ว่าตีความได้ไหมคะ ว่าเป็นยังไงแต่หมายถึงว่าหลายๆคนก็บอกเฮ้ย สิบสี่ล้าน ค่ะ
เสี่ยงนะ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะต้องตั้งคณะกรรมการให้ความเป็นธรรมในการเซ็น
อันนั้นคือกรณีเลวร้ายสุด ถูกยืนยัน ไม่ต้องไม่ตอนนี้สังคมเนี่ย กกตรู้ไหมว่า
เขากดดันกรกตขนาดไหน
เขาก็บอกว่าเขารู้เขายืนยัน

เพราะเขาทุกอย่างเขาจะปฏิบัติตามแบบถูกต้องทุกอย่าง

ไปขอรบทรงชาติก่อนฮะ
กลับมากันเมื่อวานวันนี้คุณชูวิทย์ก็ออกมาเคลื่อนไหวนิดหน่อย ใช่ค่ะ
ติดดาวเส้นทางลัดติดดาวตำรวจบนบ่า
คือเรื่องนี้เมื่อวานนี้เล่ากันไปแล้วใช่ไหมคะ

ที่บอกว่าโอ้โหระยะเวลาไม่นานเนี่ย
ได้เป็นถึงผู้กองเป็นยศร้อยตำรวจเอกเลยเหรอ

เลยกลายเป็นว่าหลักสูตรกอศเป็นที่ถูกพูดถึง

คนธรรมดาก็ติดยศได้เร็วอย่างนี้เลยใช่ไหม

คือต้องบอกว่าผู้กองแคทคนนี้เนี่ย

อาจจะเป็นว่าเหมือนอยู่ทางด้านประชาสัมพันธ์
เอาคนมาคอยประชาสัมพันธ์สื่อสาร
ไม่ใช่ หลักสูตรนี้อะคุณชูวิทย์โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก บอกว่า
แหล่งรวมลูกผู้ใหญ่ลูกคนรวยน้องคนสวย
ที่อาศัยช่องทางลัดติดดาว
รมแค่สิบเจ็ดอาทิตย์จบมาติดหนึ่งดาวเป็นร้อยตำรวจตรี
คุณสมบัติพิเศษที่จะเข้าได้ต้องนามสกุลดัง
มีความสามารถพิเศษพูดภาษาอังกฤษได้

ยกตัวอย่างสารวัสสัวเจ้าพ่อพนันออนไลน์ก็มาสายนี้

อะไรก็ได้ที่พิเศษกว่าลูกชาวบ้านที่อยากติดดาวประดับบ่า
เป็นหลักสูตรบรรทอนขวัญและกำลังใจตำรวจ
ที่ไม่มีโอกาสบรรจุเป็นข้าราชการชั้นสัญญาบัตร
คำนี้มันกระแทกใจอยู่นะ

เดินทางลัดปีหกสี่เข้าหลักสูตรกอศ.

การฝึกอบรมข้าราชการตำรวจและบุคคลที่บรรจุ
โอนมาเป็นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตร

มันเลยต้องย่อว่ากอศไงคะ

อาทิตย์เนี่ยก็คือประมาณสัก สี่ห้า เดือน

รมจากชั้นประทวนเป็นชั้นสัญญาบัตร
ต่อให้จบจากสาขาที่ขาดแคลน
จากนั้นเข้าเกณฑ์ปโทเป็นร้อยตำรวจโทในระยะเวลา แปด เดือน
ใช้เวลาอีกแค่ปีเดียวก็ได้เป็นร้อยตำรวจเอก
แบบนี้ลูกตาศรีตาสาทำไม่ได้ครับ
เสี่ยงตายที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังไม่เร็วแบบนี้
อืม หลักสูตรกอศคือเส้นทางลัดของดาวอย่างแท้จริงในยุคนายกประยุทธ์
เปิดโอกาสให้คนนอกเข้ามาบรรจุเป็นตำรวจชั้นสัญญาบัตรใน ห้า ปีถึง แปดร้อยยี่สิบ คน
เอาแค่ปีหกสองถึงหกสามปีเดียวก็สี่ร้อยคนแล้ว
ขณะที่โรงเรียนในร้อยตำรวจเนี่ยเข้าได้ปีละแค่สองร้อยคน
และถ้าใครจะเข้าใครจะทำลองไปตรวจสอบคุณสมบัติตัวเองก่อนว่า
หน้าต้องสวย พ่อต้องรวย นามสกุลต้องดัง
คือต้องบอกว่าจริงหลักสูตรกอศค่ะมันถูกตั้งขึ้นมา
เพื่อต้องการที่จะยกประโยชน์ให้กับหนึ่ง ทายาทของข้าราชการที่ เสีย ชีวิตในหน้าที่ในการปฏิบัติต่างๆอะ ของนี้มั้ง อือฮึ อ๋อเสียชีวิต
อันนี้คือหลักสูตรนี้เพื่อให้มาเป็นคุณประโยชน์เพราะว่าเขาทำคุณงามความดีทำคุณประโยชน์ในการรับใช้แล้วเขาเสียชีวิตในหน้าที่
หรือคนที่มีคุณอุปการณ์หรือทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศ
เช่น นักกีฬาโอลิมปิกนักกีฬาทีมชาติหรืออะไรแบบนี้นักกีฬา
หรือเป็นสายการเรียนที่ขาดแคลน
ค่ะก็อย่างกรณีก่อนหน้านี้ที่มีประเด็นเรื่องของ
ตำรวจที่แบบว่าเอาที่เราได้ยินข่าวกันไปว่ามีทหารหญิงมารับใช้
กรณีนั้นที่เข้าไปแล้วก็คือลักษณะของการที่แบบ
ขาดแคลนประมาณอย่างนั้นเนี่ยก็จะมาจากการที่เข้า อบรมนี้จริงๆกอศนี่แหละ

ที่แบบว่าทรมานเขาแบบว่าจนแบบเอาแต่แต่หลักสูตรนี้ดาราในวงการก็มี

คุณชูวิทย์ถึงได้ออกมาพูดไงว่าตกลงมันเพื่ออะไรกันแน่
เขาบอกว่ากอศโดยปกติปีนึงเขาจะอบรมกันปีหนึ่งคือสี่ครั้ง
ครั้งนึงเนี่ยก็จะประมาณสักแบบสี่ร้อยคน

ประมาณประมาณเนี้ยค่ะ ทีนี้เวลารวมๆกันมาต่อปีนึงอืม
มันก็จะจบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คน

ทีนี้อย่างที่หลายคนบอกไปว่าหลังมาเนี่ย
รุ่นที่มันผ่านมามันจะกลายเป็นแบบ
มีคนเด่นคนดังมีดารามีอะไรอย่างนี้

เขาบอกว่ารวมดาวมีปีสี่ห้า
หนึ่งในนั้นมีชื่อคุณ สงกรานต์อยู่ในนั้นด้วยนะคะรวมดาว

แต่ก่อนหน้านั้นเขาก็มีการชี้แจงกันออกมาแล้วอะไรต่อมีอะไร
หมายถึงที่พ่อแม่ปฏิบัติหน้าที่แล้วเสียชีวิต

ต่อ ถูกสวัสดิกงสวัสดิการด้วยอะไรแบบนี้
เพราะน่าจะได้สวัสดิการต่อจากพ่อหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
แต่พี่คิดดูนะปีหนึ่งอบรมกันมาเนี่ย

แต่นักเรียนที่เรียนในร้อยตำรวจเนี่ยปีหนึ่งจบออกมาเนี่ยสองร้อยคนเองนะคะ

เมื่อเทียบกันสัดส่วน อ๋อสัดส่วนตำรวจ
พี่คิดดูเนี่ยคนที่ผ่านมาจากกอศเนี่ยต่างกันเยอะมาก

เท่าอะค่ะ ที่ต้องไป ก็คือคนที่ตำรวจจริง ที่ตั้งใจเรียน ที่สายตรง
เออสายตรงกว่าจะขึ้นเป็นสัญญาบัตรได้มันไม่ง่ายเลย
กว่าจบมาบางคนก็คือหยุดที่ร้อยตำรวจเอกอยู่นาน
คือรอเกษียณอายุอีกสองปีถึงจะได้เป็นขึ้นตำรวจ
ร้อยตำรวจเอกนี่ผู้กองแล้วเหรอ อ๋อร้อยตำรวจเอกนี่คือผู้กองแล้ว ใช่ค่ะ
บางคนเขาห้าสิบกว่ากำลังจะเกษียณอยู่แล้วเขาถึงจะได้แบบรับตำแหน่งอะไร
ชั้นประทวนที่เขาเป็นนายสิบเป็นนายดาบอะไรอย่างนี้กว่าจะขึ้นตอนจบท้ายก็คือร้อยตำรวจตีแล้วตำรวจโทก็คืออายุห้าสิบ
จริงต้องบอกว่ามีตำรวจหลายคนที่เขาออกมาเป็นประเด็นเรื่องนี้นะแล้วเขาก็ออกมาเขียนว่าแบบเหมือนเขาไม่ได้รับความยุติธรรม
ทำไมเขาตั้งใจทำทุกอย่างเลยแต่ทำไมแบบกว่าเขาที่จะแบบเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งแต่ละขั้นของเขาได้มันยากเย็นซะเหลือเกิน
หรือแม้กระทั่งนักกีฬาที่แบบว่าโอลิมปิกอะค่ะของเราก็มีหลายคนนะที่ออกมาพูดถึงประเด็นเรื่องนี้เหมือนกันว่าตัวเขาเองเขาแบบ
ได้ยศเท่านี้เขายังไม่มีการขยับไปไหนเลยโอเคมันอาจจะมีเรื่องของการเรียนปริญญาตรีอะ
จบปริญญาโทอาจจะมีการเลื่อนขั้นที่เท่าไหร่เร็วขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้อีกไง
นึกว่าตอนแรกคิดว่าแบบ ซึ่งจริงไม่ใช่บางคนเรียนปริญญาโทแล้วเขาบอกเขาก็ยังไม่เห็นได้เลื่อน
เขาบอกว่าถ้ากอศค่ะถ้าสมมติว่าได้ปริญญาโทปุ๊บเนี่ยการอบรมมันก็จะเหลือแค่ประมาณแปดเออไม่ใช่อบรมครองยศร้อยตำรวจเอก
ถ้ามีปริญญาโทก็คือครองปกติมันต้องครองไปประมาณปีกว่าสองปีค่ะแค่แปดเดือนคุณได้เลื่อนเป็นร้อยตำรวจโท

ใช่คือเมื่อวานเนี่ยคุณพ่อเป็นคนออกมาชี้แจงก่อน

วันนี้นะคะผู้กองแคทหรือว่าคุณแคทอธิตยาค่ะ
ก็ออกมาโพสต์ชี้แจงหลังเกิดดราม่าเรื่องนี้แบบ

เพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิตรับราชการของแคท
ไม่มีเจตนาโพสต์เพื่ออวดอ้างหรือกระทำการสิ่งใด
ให้กระทบจิตใจเพื่อนพี่ข้าราชการตำรวจ
ในการนี้แคทกราบขอโทษอย่างสูง
ที่กระทำการดังกล่าวโดยไม่ได้ไตรตรอง
สุดท้ายนี้เมื่อแคทได้รับโอกาสในการทำงาน

จะตั้งใจทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังและดีที่สุด

ภาพที่คุณพ่อคุณแม่ประดับดาวบนผาภาพที่เป็นมือคุณพ่อ
แปะดาวลงบนบ่าให้ภาพถ่ายครอบครัวรวมกัน
แม้กระทั่งภาพตัวเองในชุดเครื่องแบบตำรวจก็ลบออกไปเลยนะคะ

ประเด็นคือได้มายังไง
ทีนี้มันตามตามภาษาความโลกออนไลน์อะค่ะ
พอเจอต่อปุ๊บเขาขุดต่อ

มอบช่อดอกไม้ให้กับร้อยตำรวจเอกหญิงอธิตยา

แรงข่าวจากกองทัพบกเขาชี้แจงแบบนี้นะคะว่า

เขาเคยเป็นพนักงานราชการกรมดุริยางทหารบก

ซึ่งภาพที่เนี่ยภาพเนี้ยที่เห็นเนี่ย

จบการศึกษาระดับปริญญาตรี

คุยไปใส่ไปถ่ายกับเจ้านาย

แต่ก็มีคนตั้งแถวกันเยอะเหมือนกันเนาะ
คือมันก็เป็นประเด็นจริงแหละ

เขาบอกนิเทศศาสตร์ไม่ได้ขาดแคลนนิเทศศาสตร์ popular ด้วยซ้ำ

ภาษาอังกฤษที่จำเป็นต้องใช้อะไรอย่างนี้
แต่เดี๋ยวนี้ภาษาอังกฤษมันก็แบบมันเขาไม่น่าจะขาดแคลนแล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ตำรวจหลายคนก็พูดภาษาอังกฤษได้

มันอาจจะจำเป็นต้องใช้อะไรอย่างนี้
เพราะว่าอย่างที่บอกมีตำแหน่ง
มันมีเงินมียศเนี่ยมันได้เงินเดือนสวัสดิการ
และมันได้สวัสดิการแล้วเงินเดือนนั้นมาจาก

แล้วเขาก็รอดูไงว่าคุณจบมาคุณได้เลื่อนยศเป็นตำแหน่งสูงเนี่ย
หน้าที่ของคุณ ในคุณทำอะไร เนี่ยแหละคือประเด็นนะ คะ เป็นยังไง ทำอะไรบ้าง อืม นะ

อยากปิดดาวยากอะแม่ถ้าเราไปสายตำรวจเราคงยากเนอะ
ไปเป็นเดอะสตาร์ไหมอยากติดดาว

เธอต้องร้องเพลงเพราะก่อนอันไหนเธอลองร้องสักท่อน

ตอนนี้ต้องบอกว่าตำรวจเขามีการส่งสำนวน
ของคุณเมฆรามาเรื่องคดีเกี่ยวกับฟอกเงินเว็บพนันเนี่ย

มันเป็นคดีที่แบบคนจับตามองมาก

รัดกลุ่มก็เลยมีการสั่งสอบเพิ่มไปอีกค่ะ อืม

อินทุจันยงรองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุด

ท่านบอกว่าเมื่อวันที่สองมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย
พนักงานอายการเขาได้รับสำนวน
ทางตำรวจมีการส่งสำนวนมาให้แล้ว

ผู้ต้องหาที่เจ็ดกับพวกสิบคนนะคะ

หรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้ามาเล่น

ซึ่งไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงาน

เขามีการได้จัดให้เล่น
พนันออนไลน์รวมถึงทำเว็บพนันด้วยนะคะ

เข้าไปเล่นเล่นผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์

ผู้ต้องหาทั้งสิบรายมีการโอนเงิน
รับเงินแล้วก็ถ่ายโอนเงิน
และทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด

คือถ่ายกันไปถ่ายกันมาแบบชัดเจนนะคะ
อย่างเช่นเรื่องของเงินหมุนเวียนในบัญชี
ที่ได้มาจากการชักชวนให้บุคคลทั่วไปเนี่ย

ก็คือ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีที่แล้วนะคะ
ต่อเนื่องกันมาจนถึงปัจจุบัน

เป็นการกระทำที่ต่างกรรมต่างวาระ

อย่างที่บอกคดีนี้ประชาชนให้ความสนใจมาก

จ่ายสำนวนมอบให้กับสำนักงานอายการพิเศษ

ก็คือเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินคดีกันไป

ข้อเท็จจริงบางประเด็นเกี่ยวกับแบบประเด็นสำคัญ

ทันภายในการฝากขังครั้งที่หก

มันเป็นวันหยุดราชการก็คือวันพรุ่งนี้ถูกไหมคะ

ส่วนผู้ต้องหาที่สิบครบขังครั้งที่

ซึ่งทางอายการเองเขามีการยื่นฝั่งขังครั้งต่อไปแล้วเช่นกัน

อธิบดีอายการสำนักงานพิเศษ

อย่างที่บอกไปครั้งที่หกที่กำลังจะฝาก

ท่านบอกว่าคำสั่งเนี่ยจะทัน
ก่อนครบการฝากขังครั้งที่เจ็ดอย่างแน่นอน

อันนี้ก็หลายคนติดตามกันนะครับคุณ

เปิ้ลไอรินเมื่อวานนึกว่าจะเงียบ

สักพักไม่ใช่พลายมันอย่างเดียวแล้ว
กลายเป็นวันนี้ไปแจ้งความอดีตผู้จัดการ
ที่ชื่อโบแล้วก็พิธีกรดัง

คือเปิ้ลเขาบอกเขาน้อยอกน้อยใจวันนี้นะ
เหมือนเป็นถูกหมารอบกัด ฮะเปิ้ลไอรินวันนี้พร้อมด้วยทนายความเดินทางมาที่ ใช้คำนี้เลยเหรอ
รังสิตเขาแจ้งความดำเนินคดีกับอดีตผู้จัดการส่วนตัว แล้วก็พิธีกรรายการดังเนี่ย ก่อนเข้า

กรณีถูกฉกเงินค่าตัวในคดีรักทรัพย์

อดีตผู้จัดการเนี่ยแล้วคุณป่อเปี๊ยะด้วยคุณโบ

โดยก่อนหน้าที่เปิ้ลจะไปเวิร์คพอยต์
กับโบมีปากเสียงกันมาก่อน
โบอะเขาพูดเรื่องการเมือง

ผู้จัดการบอกไม่สนับสนุนลุงตู่เพราะมีปัญหากับคุณประวิทย์ในการเรื่องหัวธุรกิจบางอย่าง
แล้วก็สูญเสียเงินไปสี่ร้อยห้าสิบล้าน นั่นก็คือที่เขาว่ากัน
ที่เขามีปากเสียงผู้จัดการเขาก่อนในเรื่องของเงิน
พอเปิ้ลทราบว่าค่าตอบแทนหนึ่งหมื่นเปิ้ลก็โอเค
แต่ก่อนเนี่ยเราเคยตกลงกันว่าถ้าเป็นงานที่เขาติดต่อเปิ้ลมาโดยตรง
แล้วเปิ้ลให้โบคุยงานต่อก็จะแบ่งให้โบสิบ
แต่ถ้างานไหนที่โบไปหามาก็จะแบ่งให้ยี่สิบ
พอเสร็จงานปุ๊บบอกว่าได้เงินมาหมื่นนึง
แต่เด็กของทางเวิร์คพอยต์เขายื่นมาซองอะ
เซ็นรับบนใบกำกับภาษีเขาเขียนว่าหมื่นหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ตอนที่เด็กทำท่าจะยื่นซองมา
โบก็วิ่งมาแทรกตรงกลางเหมือนจะคว้าซองไป

วิ่งมาเลย แล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่โอนโอนเอง
ว่างั้นหลังจากสัมภาษณ์รายการเสร็จ
ขึ้นรถมาโบก็พูดกับเปิ้ลว่า

เราก็ไม่ได้ติดใจเพราะคิดว่าเขาแบ่งเงินแล้ว
แต่พอเปิ้ลกลับมาบ้านก็สังเกตเห็นว่าซองอะ

ปรากฏว่ามันเหลือเงินแค่หมื่นเดียว

ซึ่งโบก็ยังยืนยันว่าในส่วนของพี่เปิ้ลนั้น
เปี๊ยะเขาจัดการแบ่งให้เรียบร้อยแล้วล่ะ
เปิ้ลก็เลยรู้สึกนางบอกนางก็เลยรู้สึกว่า
ทั้งสองคนน่าจะสมรู้ร่วมคิดในการเอาเงินไป
ก็คือหายไปห้าพันบาทถูกต้องไหม

เปิ้ลได้รับจากการไปทำงานที่เวิร์คพอยต์

ตอนที่เปิ้ลกำลังพูดถึงชุดลูกเสือ

พอเปิ้ลเล่าจบอาจารย์เจตเข้ามา
บอกคุณเปิ้ลอย่าไปยึดติดกับอดีต

ตนเลยถามกลับไปทำไมอาจารย์ถึงพูดถึงเรื่องอดีต

สิ่งที่เจอมาเหมือนหมารอบกัด

เหมือนหมาที่ลุมกัดคน
ไปฟังเสียงเปิ้ลสักนิดหนึ่งฮะ เปิ้ลมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เปิ้ลได้รับนะคะจากการไปทำงาน Workpoint ครั้งนี้ไม่เป็นธรรมอย่างยิ่งเปิ้ลไม่อยากให้
กิดขึ้นในสังคมไทยอีก แล้วไม่อยากให้ คนอื่นที่เขาอาจจะไม่มีภูมิต้านทานเท่าเปิ้ลเขาไปเจออะไรอย่างนี้อีก เปิ้ลจะบอกให้ฟังว่าเปิ้ลเจออะไรบ้าง อันดับ
แรกเนี่ยเวลาที่ดาราจะไป รายการสด ซึ่งรายการสดเนี่ยเราต้องใช้ไหวพริบเฉพาะหน้าเราไม่รู้ว่าเราไปเจออะไรบ้าง

เขาจะต้องส่งสคริปต์โดยละเอียดว่าจะมีคำถามอะไรบ้าง
โดยเฉพาะคำถามที่เกี่ยวข้องกับการเมือง
แต่เขาส่งคำถามมาให้เปิ้ลสองคำถามว่า

โบส่งมาว่าอ๋อเขาถามเขาถามเรื่องชุดลูกเสือเรื่องเดียวจ้ะ

แล้วเปิ้ลก็บอกเหรอพี่แล้วขอขอคำถามอย่างละเอียดได้ไหม

เขาบอกเปิ้ลมาแค่สองอย่างนี้จริง
ไงแม่ไม่ฟังแล้วไงอะ แม่ เขาเป็น

ก็คือที่เราที่เรารู้นะคือเราบางทีคุณโบเนี่ยเขาก็จะส่งหมายมาให้เรา ไปร่วมแบบอ่า อ่า

พอเพลงดังขึ้นคุณโบโซ่ก็จะมีงานไปออกรายการต่าง

เขาก็จะรับงานให้เช่นรายการนี้ติดต่อไป
คนละกรณีคืออันนี้ก็งงแค่ว่า

เขาดูแลกันมานานเขารู้จักกันมานาน

ไม่หรอก คือนางบอกนางไปออกรายการแล้วทัวร์ลงนาง ก็ที่

ความคิดเห็นทางการเมืองไม่ตรงไม่ลงรอยกัน
ก็คือเหมือนพี่เขาก็เหมือนคล้ายบอกว่า
ช่วงนี้งานกำลังมาพี่เปิ้ลก็แบบแบบ

ใช่ แล้วแล้วพี่เปิ้ลก็บอกว่าถ้าเกิดแบบไม่ไม่แบบไม่โอเคก็ให้คนอื่นมาดูแลอะไรเงี้ย อืม

ก็เลยคนที่ชื่อนุษย์พี่นุษย์มาดูแลแทนตอนนี้
ก็วันนั้นก็คงวันที่ที่เวิร์คพอยต์ก็คงเป็นวันที่แบบขาดสบั้นกันอะไรอย่างนี้

สรุปนางทะเลาะกับเรื่องแรงเรื่องเงินห้าพันเหรอ?

แล้วก็มันมีประเด็นเรื่องของวันนั้นที่ไปออกรายการแล้วก็เงินค่าตัว

หลังจากที่เขาคุยกันเรื่องนี้ที่เขาไปกระซิบ
บอกว่าก่อนขึ้นที่คุณเปิ้ลเล่านะที่บอกว่าก่อนขึ้นไปอัดรายการ
เขาบอกว่าเดี๋ยวคุยเรื่องนายกว่าที่นายกอะไรอย่างนี้เยอะนะ

เขาคงคุยกันฐานะผู้จัดการคงเตือนดาราแหละ
คือเตือนว่าอย่าไปพูดเรื่องการเมืองเยอะอย่าไปกระทบกัน
อย่าไปกระทบกับทางฝั่งคุณพิทาเยอะ

โอเคแหละทุกคนมันมีความเห็นที่แตกต่างได้อยู่แล้ว

เธออย่าไปเสียทางฝั่งเอ่อ
ทางฝั่งคุณพิทาเยอะ

ถ้าเกิดแบบคุณไม่โอเคไม่สบายใจก็ไม่ต้องดูแล

ฉันก็เพิ่งรู้นะ
แล้ววันนั้นก็เลยจนไปลามไปถึงเรื่องเงิน
แล้วก็ฝั่งคุณปอเปี๊ยะทางรายการนู้นเขาก็เอาคลิปวิดีโอมาว่าเขา

เหมือนว่าคุณป่อเปี๊ยะรู้เห็นใช่ไหมที่เขาบอกวันนี้

พิธีกรจะเอาเงินทำไมแค่ห้าพันบาท

ก็คือเปิดกระเป๋าแล้วก็ล้วงเงินซองออกไป

สมมุติเรายื่นซองเงินไปแล้วอะ แล้วพิธีกรจะไปเอาเขามาทำไมแค่ แล้ว
ลามมาถึงจนฝั่งทางฝั่งพี่นักข่าวหรือที่เป็นเขาฝั่งเวิร์คพอยต
เขาก็บอกว่าเออพอคุณเปิ้ลพูดอย่างนี้
คุณเปิ้ลได้ขอโทษคุณปอเปี๊ยะอย่างหลังจากภาพออกมา
ไม่งั้นเราก็สามารถฟ้องหมินประมาทคุณได้นะ
แต่คุณเปิ้ลเขาก็บอกก็วันนี้วันที่เก้าตอนสักสิบโมงเขาจะแถลง

เพราะว่าเขาบอกว่าวันที่เก้าเขาจะพูดตอนสักสิบโมง
ปรากฏก็เป็นเรื่องราวมาจนถึงวันนี้แหละว่า
ตกลงพี่เปิ้ลเขาก็จะฟ้อง ห้าพันบาท

แม่คนชอบนี่ งงง
แล้วคนก็เริ่มเข้าไปขุดคลิปเก่าว่าเออแม่
คนก็ไปดูรายการนั้นเลยนะว่าตกลงเขายังไงแบบไหนอะ

ทัวร์บอลลงเรียกประเด็น ตัด อ๋ อ เหมือนตัดชี้นำว่า งั้น ไม่ไ อ้นั่นคือเมื่อเรานี่เอาง่ายๆ นะเปิ้ลเวลาเราไปออกรายการปุ๊บอะเขาจะมีสัญญามาให้เราปึกหนึ่ง เราได้อ่านกันบ้างหรือเปล่า เขามีสิทธิ์ที่จะแบบว่าเอาคลิปเนี่ยไปทำอะไร ก็ได้ ทุกอย่าง ถูกต้องป่ะทุก คนต้องเซ็นหมด แล้วเราจะไปฟ้องเขากลับได้ไงวะ เออ เซ็น ยินยอม ไปตัด ต่อ ไปสัญญาโปรโมทใช่ ใช่ อืมค่ะ ใช่มันมีการเซ็น

เพราะรายการมีสิทธิ์ตัดคลิปอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว

นั่นไงแต่เขาบอกทางคุณปอเปี๊ยะรู้สึกว่ามีรู้เห็นนี่ไง
เขาบอกทั้งสองน่าจะสมรู้ร่วมคิดกันในการเอาเงินไป
งตรงห้าพันบาทเนี่ยแหละ ต้องสมรู้ร่วม คิดเลยเหรออืม แต่อันนี้นี่ถ้าเขาจะฟ้องก็ฟ้องได้เหมือนกันเนาะคุณปอเปียะ ใช่เขาทางทางนู้นเขาก็บอกว่า
ถ้าเกิดมันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะฟ้องเรื่องหมิ่นเหมือนกันทำให้เพราะว่าตอนนี้ มันเสียทั้งตัวเขาแล้วเสียทั้งทำให้เขา

อีบ้าเดี๋ยวนางฟ้องใช่ไหมเอาโอเคค่ะ

ยักษ์เลย จงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี

พี่พูดถึงอะไรก่อน พี่เปยขึ้นมาว่าใหญ่ใหญ่ใหญ่ใหญ่ อะไรใหญ่ อวัยวะ ฉันเคย
พาแบบว่าไปแบบก่อนเป็นดาราฉันเคย
พากับไอ้หนิงไป รักษาเลยเธอ

รู้ได้ยังไง เขาบอกว่ามันเน่า เขาบอกว่า เออมันอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องพาไปรักษา ต้องกรีดเลยนะแม่ เขามาเล่าให้ฟังเหรอคะ มันก็เริ่มมีอะไรอ้ายจะให้เล่ายังไงล่ะ หมายถึงเขามีอาการเขาเลยมาบอกแม่ เออไม่อยู่ๆคือพี่ไปรู้ได้ไงว่า ของเขามันแบบ ทำไมพี่ไปเห็นแล้วรู้ใช่ไหม สงสัย เออ
พูดไม่เคลียร์แล้วแม่งงจะให้เล่ามันเล่าไม่ได้ไงคือก็ก่อนเป็นดาราเราก็ไม่รู้นะว่ามันฝัง
หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ในที่สุดแล้วเอ้า
อีนี่มันเน่าแล้วทำยังไงก่อนจะทำศัลยกรรมนะทำศัลยกรรมตรงนั้นก่อนดีกว่า
หมอก็รักษานานกว่าทำหน้าอีก
เป็นคนดีนะวันนี้เฟซบุ๊คโรงพยาบาลนครพิงฮะ
เขาโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความระบุว่าอุทาหรณ์หลังหนุ่มอยากใหญ่
เลือดคั่งเลือดคั่งปุ๊บมันหวิดจะเน่าเอานะแต่ดี
เป็นชายชาวพม่าอายุยี่สิบเก้าปีเนี่ยเขาใส่ห่วงโลหะรัดโคนอวัยวะเพศมานานถึงหนึ่งสัปดาห์
ด้วยความเชื่ออุ้ยถ้ารัดเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้น

มันบวมใช่ไหม มันบวม มันบวม นะแล้วปุ๊บมันบวมคล้ำผิวหนังแตก
มีเป็นแผลมีหนองมีอาการทรมานเจ็บปวด แล้วก็บวมมาก
บวมจนไม่สามารถเอาห่วงออกได้อะ คิดดูเองแล้วกัน
คือนึกภาพเหมือนข่าวพวกที่คนที่ใส่แหวนติดนิ้วนาน
นานแล้วก็น้ำหนักเพิ่มขึ้นจนแบบมันถอดแหวนไม่ได้

จนมาตรวจที่โรงพยาบาลนครพิง
เหล่านี้ในการตัด โลหะน่ะ ลูก ค่ะ ต้องตัด ห่วงแล้วก็ถอดได้อย่างปลอดภัยจากนั้นแน่นอนก็ต้องใช้ยาปฏิชีวนะ แล้วก็ รักษา แผลจนอาการดีขึ้นจึงอนุญาตผู้ป่วยกลับบ้านได้อุ๊ย โทษนะคะใช้ทั้งหมดนี้เลยเหรอคะ ว้า ย ต้องรักษาเพราะว่ามัน มีการ เน่าไหม อืมต้อง เออ
ศัลยแพทย์ผู้ทำการผ่าตัดนั้นข้อมูลเพิ่มเติมว่า
ขอเตือนนะฮะไอ้การใส่ห่วงโลหะรัดอวัยวะเพศเนี่ย
ไว้เป็นเวลานานอย่างกรณีนี้
จะทำให้เลือดคั่ง จะทำให้เลือดคั่ง ค่ะ

ถึงขั้นต้องตัดอวัยวะเพศทิ้ง
หนักกว่าอยากใหญ่อีกอะ เนี่ยคุณผู้ชมส่งข้อมูลแบบนี้เอ้ย
นอกจากจะไม่ใหญ่แล้วจะไม่เหลือด้วย
จริงแล้วก็บอกว่าณวันนี้มันมีความพยายาม
พยายามที่จะแบบว่าดัดแปลงอวัยวะเพศชายโดยที่

เออฉีดน้ำมันเนี่ยเคยเห็นเป็นข่าวอยู่แล้วมันก็น่า

ฝังสิ่งแปลกปลอม

รอดมาได้ยังไงรอดไหมแม่เขารอดไหม ดาราคนนั้นน่ะ ใคร มันก็

แต่ก่อนเรามาเป็นดาราเราก็ไม่รู้เนาะว่าเป็นยังไงอ้าว
เอามาทำงานไม่ได้เอามาทำผัวคุณจะรู้ได้ไงว่าเขาฝังมุกหรือเปล่า
แต่เมื่อกี้รู้ด้วยว่าเขาฝังมุกแล้วพาไปรักษาแต่ตอนนี้เอา

มาปรึกษาใช่ไหมว่าพี่ผมมีปัญหาอย่างนี้ใช่ไหม

เขารู้ว่าพี่มดจะช่วยเขาได้ไง

ถึงว่ามันแค่เอาออกเฉยแล้วก็รักษาก็หายเลย
หรือมันต้องตกแต่งเพิ่มอะไรอย่างนี้ไหมมันพังไหม

ผ่าตัดด้วยนะอีมิ้น อีบ้า
คือพูดซะจนแบบเออมันแบบ
ต้องมีความรู้ละเอียดนิดนึง ทางการแพทย์

เมื่อก่อนหมออืม

ถ้าย้อนกลับไปจะได้เริ่มรู้ว่าเอ๊ะสิบปี
ใครเข้าวงการมาช่วงนั้นอะไรอย่างนี้

พูดนะพูด พูดนะว่าพี่หนิงเขาเป็นคนจริงเขาพูด

ไม่เคยไม่ต้องไปรู้ว่าเป็นใครกันละกันเอาเถอะ
ไปดูคนนี้ดีกว่าค่ะพี่ศรีสุวรรณของเรา
เขาบอกว่าตอนนี้กลายเป็นนักร้องไร้สังกัด
เพราะว่าเจออธิบดีปกครองสั่งยุบสมาคม
เพราะว่าเขาไปพบว่ามันมีการแอบอ้าง
เอาชื่อคนอื่นเนี่ยมาจัดตั้ง นั่น
คือคุณแมนรัฐรัตนสุขลอธิบดีกรมการปกครอง
ในฐานะในทะเบียนสมาคมกรุงเทพมหานคร
เขาเพิกถอนคำสั่งรับจดทะเบียน
และใบสำคัญแสดงการจดทะเบียนจัดตั้ง
สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูลไทย
ของคุณศรีสุวรรณจัญญาแล้วนะคะ
คือจากการตรวจสอบพยานหลักฐานต่าง
มันก็ไปพบข้อเท็จจริงปรากฏว่ามีบุคคล
ผู้ที่จะเป็นสมาชิกของสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐมนูญไทยเนี่ย

ร่วมกันยื่นคำขอเป็นหนังสือต่อนายทะเบียนสมาคมกรุงเทพมหานครนะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นท้องที่สำคัญสำนักงานแห่งใหญ่

พร้อมกับแนบข้อบังคับของสมาคม
รายชื่อที่อยู่แล้วก็อาชีพของผู้ที่จะเป็นสมาชิกจำนวนทั้งหมดสิบเอ็ดคนเนี่ยค่ะ
ทีนี้ข้อเท็จจริงมันปรากฏภายหลังการจดทะเบียนว่า
คือบุคคลที่มีรายชื่อปรากฏอยู่ในบัญชีรายชื่อของเขาเนี่ย
ทั้งที่อยู่แล้วก็อาชีพต่างของผู้ที่จะสมัครสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย

ยืนยันสอดคล้องไปในทางเดียวกันบอกว่า
เขาไม่เคยเป็นสมาชิกสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย

มันก็เลยแบบอะแล้วแล้วชื่อมันมาได้ยังไงแต่เขาเป็นอะไรนะ

ในสมาคมมันก็จะมีรายชื่อหลายคนไง

ทั้งหมดประมาณอย่างน้อยเนี่ยสามคนที่เขาบอกชัดเจน

ถ้อยคำยืนยันสอดคล้องตรงกันบอกว่า

พิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยครั้งที่หนึ่งก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เมื่อวันที่
บางคนบอกว่าปกติจะมีการจัดตั้งสมาคมจะมีการอะไรอย่างนี้มันต้องมีการประชุมถูกไหมคะ
สองคนที่รายชื่อให้ให้ข้อมูลตรงกันว่าเขาก็ไม่เคยเข้าร่วมประชุม
จำได้ว่าก่อนหน้านี้ช่วงที่ช่วงก่อนหน้านี้สักปีสองปีที่พี่ศรีร้องเยอะเยอะ

มีคนเคยออกมาพูดว่าผมอยากให้ไปตรวจสอบสมาคมของคุณศรีสุวรรณหน่อย
ทั้งสมาคมมีสมาชิกอยู่คนเดียวเนี่ยมันตั้งได้จริงเป็นสมาคม
มีเขาอยู่คนเดียว อันนั้นเป็นประเด็นเรื่องนั้นไง
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยคือพยานหลักฐานเนี่ยตอนนี้เขาบอกว่ามันมีน้ำหนักเพียงพอที่จะรับฟังได้ว่า
การยื่นคำขอจดทะเบียนสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
มิได้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดเอาไว้คือมันเป็นประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา แปดสิบเอ็ด
คือมีจำนวนสมาชิกไม่ครบสิบคน จึงอาศัยอำนาจตามมาตรา สี่สิบเก้า นะคะ ประกอบกับมาตรา ห้าสิบสอง
ก็เลยมีการที่จะแบบเพิกถอนเนี่ยแหละคำสั่งรับจดทะเบียนของทางสมาคมลงไป
ลงวันที่สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง งานเข้าเยอะเหมือนกันเนาะ เมื่อวันก่อนก็เพิ่งไปรับทราบข้อเก่าหาเองที่ถูกฟ้อง
ของที่บอกจะไปยุบเพื่อ ไทยใช่ไหม อ่า เดี๋ยวกลับมาวันนี้หนึ่งอีกหนึ่งทนาย ที่ ใช่ใช่ นี่แหละ
ทนายอนันตชัยยื่นฟ้องคุณแพรรี่กับลูกเพจ หมิ่นประมาทนะหลวงตาสินทรัพย์
เดี๋ยวช่วงหน้าจำได้ไหม ประเด็นไอ้นี่ไงเม็ดพระธาตุอะ นะเดี๋ยวกลับมา
แน่นอนถ้าสมมุติใครติดตามคุณแพรรี่ เขาจะมีการโอเคกับมดดำเขาก็มาสัมภาษณ์ เกี่ยวกับเรื่องพระธาตุ ค่ะ อืม
อย่างแรกพระธาตุเสด็จมาจากไหนเขาว่าอย่างนั้นพี่มดครับพระธาตุเนี่ย
ลาซาด้าช้อปปี้มีขายค่ะเขาว่าอย่างงั้นวันนี้นายทนายนายอนันตชัยชัยเดช
ทนายความประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรม ยื่นฟ้องนายไพวันวรรณบุตรหรือแพรรี่
กับพวกรวมสามคนในฐานข้อความผิดหมินประมาทโดยการโฆษณา
หลังจากเขาโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊คครับระบุสอนทำไปด้วยสูบบุหรี่ไปด้วย
ทั้งที่รู้มันเป็นของเสพติดให้โทษเอาอะไรมามั่นว่าชนะกิเลสตัญหา
ลูกศิษย์นี่พักเถอะค่ะไม่งั้นจะจัดชุดใหญ่ให้อีกนะคะ
ก่อนที่ลูกเพจจะมาคอมเมนต์เกี่ยวกับประเด็นของของเงินบริจาค
พาดพิงไปถึงทนายเขาด้วยไงก็มีการพูดถึงทนายเขาด้วย
ด้านทนายอันตนันตชัยเนี่ยก็เปิดเผยว่าจากการโพสต์ของจำเลยที่หนึ่งเนี่ย
แม้จะไม่ได้ระบุชื่อว่าบุคคลใดที่สอนทำไปด้วยสูบบุหรี่ไปด้วย นะฮะ
แต่บุคคลที่เป็นลูกศิษย์หรือบุคคลทั่วไปก็เข้าใจได้ว่าคือ
หลวงตาสินทรัพย์ แห่งที่พักสงฆ์วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะฮะ
ที่ช่องแม็กซ์อำเภอศรีรินทรจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ย
ซึ่งเป็นการใส่ความด้อยค่าการสอนธรรมของหลวงตาสินทรัพย์
ที่ทำให้บุคคลที่สามเนี่ยเข้าใจว่าโจทย์ที่หนึ่งคือคุณวุฒิวัยวุฒิวิชาทนายความมากกว่าสามสิบเจ็ดปีเนี่ย
มีชื่อเสียงแล้วมีวุฒิภาวะแต่ยังมาเป็นลูกศิษย์ศรัทธาการจัดสอนของหลวงตาสินทรัพย์
ที่มิได้ชนะกิเลสตันหาคือมีการไปพูดเขาอย่างนี้ว่ายังสูบบุหรี่อยู่
แล้วยังเทศอยู่เลยเขาว่าอย่างนั้น แล้วก็บอกว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ยยังมีเจตนาก่อให้จำเลยที่สองและที่สามเนี่ยกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาโจทย์
อันเป็นการชี้นำโดยรู้อยู่แล้วว่าหลวงตาสินทรัพย์เนี่ยให้เงินกับโจทย์ที่หนึ่ง
เพื่อเป็นเงินทุนสนับสนุนโจทย์จำนวนหนึ่งล้านบาทเพื่อไปช่วยเหลือแก่พระภิกษุสงฆ์
แล้วก็สามเณรตามวัดวาอารามต่างต่างทั่วประเทศค่ะไม่ใช่เพื่อปิดปากอืม
คือมันรู้สึกว่าจะเป็นเงินสำหรับตั้งเอ่อมูลนิธิกองทัพธรรมอืม
เขาบอกอันนี้ไปปิดปากหรือเปล่าเพื่อไม่ให้เปิดเผยเรื่องไม่ดีของหลวงตาสินทรัพย์
โดยเรื่องดังกล่าวเนี่ยนะฮะก็ทำให้โจทย์วันนี้เรามีเสียงเขาหรือเปล่าไม่รู้

ก็ต้องป้องกันใช่ไหมเพราะเราเป็นมูลนิธิเรามีสมาชิกสมาชิกเสียหายตอนเนี้ย
ไอ้เงินหนึ่งล้านนี่แหละไปแถลงแล้วครั้งหนึ่งนะครับ
เมื่อผมอยู่ดีๆท่านอย่ามาแขวะผม แล้วผมอยากจะฝากบอกฝากเตือน
พวกที่โพสต์ แล้วไม่ได้เอ่ยชื่อเนี่ยก็
ล้าหน่อย คุณอย่าคิดนะว่าผมฟ้องไม่ได้หรือใครฟ้องไม่ได้
ถ้าคุณโพสต์ไปแล้วไม่เอ่ยชื่อเขาแต่ประชาชนเขาเข้าใจได้ว่า
บุคคลเป็นบุคคลคนนั้น คุณก็ถูกฟ้องได้ครับ
ทีนี้ทางด้านคุณแพรรี่บ้างก็มีการโพสต์ข้อความถึงประเด็นนี้นะคะ
บอกว่าอ่านคำฟ้องแล้วขำมากบอกตรงเออดีค่ะ
จะได้ไปพูดยืนยันข้อเท็จจริงอีกครั้งว่าการสูบบุหรี่ของพระในวัดเนี่ย
มันทั้งผิดกฎหมายและไม่เป็นแบบอย่างที่ดี
เขียนคำฟ้องก็มาเขียนให้มันดีหน่อยนะคะ
เที่ยวกล่าวหาว่ามีเจตนาให้คนอื่นหมินประมาททั้งที่แสดงความคิดเห็นเรื่องอื่น
ไม่เกี่ยวข้องกับคุณเลยแถมเรื่องที่พูดก็เป็นการวิจารณ์โดยธรรม
แบบนี้ก็เป็นการใส่ความเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวเจอกันค่ะถึงจะไม่ได้กระดูกเหล็กแต่มีตลปัดเหล็กไม่รู้เหรอคะ
นั่น อันนี้คุณแพรรี่ก็ฟาดกลับมาแบบเดือดไปเลย
ค่ะนางฟาดมาฟาดกลับอยู่แล้วไพรวันวรรณบุตร
แต่ประเด็นเรื่องนี้มันก็ยืดเยอะมาน่าจะเป็นเกือบเดือนแล้วนะคะ
ไปฟังเสียงแพรรี่สักนิดนึงดีกว่า
จำเลยที่หนึ่งยังมีเจตนาก่อให้จำเลยที่สองและสามกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาท
โดยการโฆษณาโจทย์อันเป็นการชี้นำ
คือเขาเข้าใจไปเองว่าดิฉันมีเจตนา
หมิ่นประมาทเขาหาว่าดิฉันมีเจตนา
ซึ่งอันนี้ดิฉันเห็นว่าเขาใส่ความดิฉันค่ะ
เป็นพ่ออรหันต์เป็นผู้วิเศษไปแล้ว
คนก็จะไม่ค่อยกล้าตั้งคำถามเพราะกลัวว่านั่นคือเป็นเป็นเรื่องของ
เป็นเรื่องบาปเป็นเรื่องของนรกอะไร
ฉันไม่อยากให้คนพุทธมีวิธีคิดแบบนี้
เอาละอันนี้ก็เสียกันไปเสียกันมาลองฟัง
พรุ่งนี้ on air วัน แรก หก โมงเย็นไม่ใช่จันทร์ถึงศุกร์นะฮะ

อะเราประเดิมละครเรื่องแรกเรื่องอะไรฮะ
ดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่ง เดี๋ยวนักแสดงทั้งหมดจะมาเยี่ยมเรานะฮะ

นี่คือนักแสดงจากละครพรุ่งนี้เลย

ชื่อคน งง นี่บางคนก็คุณน่าอ่านข่าวอยู่

คือเป็นนักข่าวในเรื่องนี้ด้วย

เป็นตัวเองแต่เข้าไปอยู่ในละครเขาค่ะ

บ่อยแล้วอันนั้นปล่อยเขา เล่นบ่อยอยู่แล้ว
อันนี้คือเป็นครั้งแรกของนักข่าวไทยรัฐมาร่วมด้วย

สวัสดีครับอินดี้อินทัศน์นะครับ รับบทเป็นดอนครับ
ครับ สวัสดีครับ สุพนัทเฉลิมชัยเจริญกิจออฟครับ

สวัสดีค่ะไฮชุติมาค่ะ รับบทเป็นปอยค่ะ สวัสดีค่ะเชอรี่บันเทิงไทยรัฐนะคะรับบท
สายฝนค่ะ สวัสดีค่ะใบตองรัชตะวันค่ะ จากตลอดข่าวนะคะ
รับบทเป็นใบตองค่ะ เดี๋ยวนะ คุณเล่นชื่อนี้เลยเหรอ หตัวเองใช่หนูเป็นใบตอง ที่ไปทำข่าวแล้วก็ไปอยู่ในพื้นที่ที่บ้าน เล่นเป็นตัวเองไหม
ทุ่งเขา ใช่เล่นเป็นตัวเองที่ไม่เป็นตัวเองเลยเพราะตัวเองเป็นอย่างนี้แต่ในละครมันเป็นไม่ได้ไง ก็ต้องเรียบร้อยกว่านี้มันต้องเป็นคนมีความรู้กว่านี้อะไรอย่างเงี้ย เล่นเป็นตัวเองเลยไหม ต้อง soft ใช่ไหม คือเล่นเรียบร้อยใช่ไหม นี่อยากรู้เรื่องแบบ
ในละครจริง ๆ เลยว่าเนื้อหาเป็นเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ ต้องให้นางเอกเราเล่า ได้ค่ะ ก็สำหรับ
กับละครเรื่องดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่งนะคะ ก็จะเป็นละครแนวโรแมน
romantic comedy ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วตัวตัวของปอยเองเนี่ยเป็นลูกสาวของกำนันค่ะ ซึ่งกำนันถึกเนี่ยก็จะเป็นพี่สมจิตจงจอหอ แล้วก็คุณแม่เนี่ยก็จะเป็นประนอมเป็นพี่ท็อปดาดารุณี ดารุณี อืม พี่ท็อปดารานีพี่ท็อปดารณีนุชครับผม พี่ท็อปดารุณีนุชค่ะขออภัยนะคุณแม่ ก็คือโดยตัวปอยเองเนี่ยก็จะอยู่ที่
กรุงเทพใช่ไหมคะเหมือนแบบไปเรียนแล้วก็ใช้ชีวิตทำงานอยู่ที่นู่นแล้วก็มีการแบบว่าตกงานก็เลยต้องกลับ มาที่บ้านทุ่งพอ มาบ้านทุ่งปุ๊บก็ต้องมาเจอพระเอก อ่า อืม
คือในขณะที่เขามาบ้านทุ่งเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาซวยจากการตกงานมาแล้ว
แล้วก็มีเหตุการณ์ทำให้แบบเจอกันแล้วก็เฮ้ยมันซวยหนักขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่ามันซวยยังไงเนี่ยก็ต้องไปติดตามกันพรุ่งนี้

ยังไงบ้างอินดี้มาร่วมงานกับแต่ละท่านในไทยรัฐ
โอ้สนุกนะ จริงๆ story มันดีมากครับ
คือมันมีความ comedy จริงๆ comedy เรื่องนี้มันเป็นเบอร์หนึ่งเลย
มันนำมามากกว่าโรแมนติกในในในมุมของดี้นะ
ส่วน ในเรื่องของสาระความรู้ก็มีเยอะเหมือนกัน

คือเรื่องนี้ดี้ต้องแบบปลูกเห็ดต้องปลูกผักต้องเลี้ยงวัวอะไรอย่างนี้

โอ้โหไปอยู่จริงไปอยู่ทุ่งนานจริงไปอยู่สวนผักก็คือจริง
ปลูกก็คือต้องปลูก จริงๆให้ให้เหมือนแบบอ๋อ
ให้ให้คนดูได้รู้เลยว่าโอเคการปลูกเห็ดฟางเนี่ยมันปลูกแบบนี้

แล้วความโรแมนติกมีไหมคะนอกจาก comedy มีความโรแมนติกด้วยไหม มี

มีก็มีมีความโรแมนติกบ้างแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบ
โอ้โห love scene เลยอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันจะเป็นด้วยแบบ

เออ เพราะถ้า love scene อะพระเอกนางเอกอะไม่เท่าไหร่ love scene. ไปนา

พี่มดเรื่องนี้เชอรี่เปลืองตัวมากเลยนะ

แห่งบ้านทุ่งแม่หัวเราะทำไมหนู

หนูใช้คำว่าเปลืองตัวชอบมากเลย

มาติดพันเราหมดเลย

ไม่ให้ใช้คำว่าเปลืองตัวแล้วอะไรแม่
ขัดกับบุคลิกจริงเขามากเลยนะ ค่ะ กระรอกน้อย
บทเป็นต้อมครับต้อมเนี่ยเป็นเพื่อนของ
นางเอกหรือปอยมาตลอดตั้งแต่เด็กเลย

แต่ก็ก็พยายามที่จะแบบทำให้เขามาชอบ

ก็เลยเกิดเรื่องราวต่างหลังจากมีพระเอกเข้ามา

ปกติจะต้องโชว์หุ่นต้องเขาบอกเรื่องนี้ต้องโชว์หุ่นไหมเนี่ย

แต่อินดี้ทำพวกเราเนี่ย

หนูอยู่ไทยรัฐทีวีหนูไม่ค่อยมีอาหารตาดู

เวลาเราเปลี่ยนเสื้อผ้าเขาจะมีห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าให้นักแสดง
แต่สำหรับพระเอกของเราซูมที่หน้าเขาค่ะ

ใช่ มันไม่ใช่บ็อกเซอร์ ฮะ มันคืออะไรอะ
กูเกงเฉยๆเลย เอาเมื่อกี้เห็นสไตลิสต์บอกว่าอยากให้อินดี้เปลี่ยนเสื้อ พอดีเลย ไม่แปลกใช่ไหมฮะ ไม่แปลก

ก็เป็นอาหารตาอาหารใจให้กับทีมงาน จริง

ทุกวัน ใช่ไหม เดี๋ยวนะมันมีเพลงด้วยใช่ไหมคะ

เรื่องเพลงนี่นะครับก็ออฟเองครับผม
ได้รับโอกาสดีจากผู้ใหญ่

อย่าเรียกว่าหนูร้องเลยพอพูดว่าร้องมันจะอายเปล่า

ชื่อเพลงว่าคู่เอ่อคู่ฟัดคู่กัน

พรุ่งนี้เป็นครั้งวันแรกนะฮะ ตอนแรก
โมงเย็นไทยรัฐทีวี

แล้วเดี๋ยวจะให้เต้นปิดรายการกันแล้ว ใครก็ได้ตัวแทนสักคนหนึ่ง

ด้วยนะคะถ้าเขาเลือกเอา ดีแล้วดีแล้ว
ตลกดีตลกดี เอาใหม่
อียดเลย นางเอกครับ เชิญครับ คุณไม่ต้อง ให้เขาพูด
ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับละครเรื่องแรกของทางไทยรัฐทีวีนะคะ
ก็พรุ่งนี้นะคะ ดอยบ้านดอยปอยบ้านทุ่งหกโมงเย็นวันเสาร์นะคะ
แล้วก็จะ on air ทุกวันเสาร์ด้วยนะคะ ต่อไปนี้ก็ฝากด้วยนะคะ

จากนั้นนะครับก็มาฝากเพลงนะครับ คู่ฟัดคู่กันกับท่าเต้นนี้ ค่ะ

พร้อมแล้วแต่แน่นอนเดี๋ยวพรุ่งนี้หกโมงเย็นไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
กับละครที่แบบว่าเฮ้ยลองไปดูนะว่า ทุกคนต้อง happy ดูละครแล้วยิ้มได้

แต่ก่อนจากไปเนาะมีท่าเต้นด้วยยังไงคะ

วันจันทร์ถึงวันศุกร์วันนี้ไปก่อนสวัสดีฮะ

มดเต้นให้ ค่ะ เออ เดินได้อย่างนั้นอย่างนั้น
ไม่ชอบฉันจะได้อย่างฉันอย่างฉัน

ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น

จะเอาอย่างนี้ จะเอาอย่างนั้น
ดูแล้วคงไม่รอดคู่ฟัดคู่กัน

บ